หนังเรื่องนี้หลายคนพูดกันปากต่อปาก

มันเกิดอะไรขึ้นหลายคนอยากรู้นะคะว่า

คือถ้าจะพูดไปจะบอกสปอยก็สปอยได้

และทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตอนจบของเรื่องนี้ความจริงมันเป็นยังไงนะฮะ
คนมองว่าเนื้อหาค่อนข้างเสียดสีสังคม

ค่ะล่าสุดค่ะปอยตรีชดาหนึ่ง
นักแสดงหนังเรื่องนี้เขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่า
ทีมงานทุกคนให้เกียรติผู้ที่เข้าไปมีส่วนร่วมส่วนช่วยเหลือในภารกิจนี้
พร้อมกับบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันถูกปรับเนื้อหาให้มีอรรถรสในการรับชมมากขึ้นเขาก็บอกอยู่แล้ว
ส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนตัดต่อเรื่องราวเพิ่มเติมอะไรยังไงอีกหรือเปล่า
อะปอยจะว่ายังไงไปฟังค่ะ อุตสาหกรรมภาพยนตร์เมืองนอกค่ะ ถ้าบอกว่า based on true story อะก็เขาจะเข้าใจแล้วว่าหนังเรื่องนี้ค่ะ เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงค่ะ คนที่ทำภาพยนตร์นะคะ เขาจะต้องคิดว่า
พวกเรารู้สึกทราบซึ้งมากค่ะในความดีความชอบของผู้ใหญ่
ชาวบ้านหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ
ความดีความชอบเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็ยังต้องยืนอยู่แบบนี้ตลอดไป
เพราะว่าเรื่องนี้มันสร้างมาจากเขาโครงเรื่องจริงนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นมุมมองของต่างชาติแล้วกันที่มองเรื่องราวของคนไทยนะคะ
ที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ภารกิจถ้ำหลวงที่หลายคนเนี่ย
ยกย่องวีรบุรุษในเหตุการณ์ครั้งนี้ทุกคนคือทุกคนเนี่ย

แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคบางขั้นบางตอนก็เลยอาจจะทำให้บางช่วงเนี่ยอาจจะล่าช้าไปบ้าง